หลังจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้มีการบังคับใช้กฎหมายนะคะ
เพื่อคุ้มครองไม่ให้พื้นที่สิบเกาะได้รับความเสียหายตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
วันนี้ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วและมีผลบังคับใช้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
หลังจากอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้ลงนามคำสั่งที่ สี่สี่
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง บริเวณเกาะไข่นอก เกาะไข่นุ้ย และเกาะไข่ในจังหวัดพังงา
และคำสั่งที่ สี่สี่ห้าทับสองพัน
เรื่องมาตรการหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข
ในการระงับความเสียหายอย่างร้ายแรง
ทรัพยากรปาการังเจ็ดพื้นที่
ได้แก่เกาะมันในจังหวัดระยอง
เกาะทะลุเกาะเหลื่อมจังหวัดประจวบคิริคัน

เกาะราชาใหญ่เกาะไม้ท่อน

กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ใช้อำนาจตามมาตรา สิบเจ็ด ประกอบมาตรา สาม
และมาตรา ยี่สิบเจ็ด พระราชบัญญัติส่งเสริม
และการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง

ประกอบมาตรา สามสิบสอง พระราชบัญญัติ
ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี สองพัน

ในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วค่ะ
และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
เนื่องจากปัจจุบันการใช้ประโยชน์ทางทะเลหลายกิจกรรม
เป็นภัยคุกคามต่อสถานภาพของทรัพยากรทางทะเลนะคะ
มีการทิ้งสมอเรือบริเวณแนวปาการัง
บุกรุก ยึดถือ ครอบครองพื้นที่ตามเกาะต่างๆเป็นจำนวนมาก
ส่งผลกระทบและส่งความเสียหายอย่างร้ายแรง
โดยเฉพาะการทำลายแนวปาการัง
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์
และทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการ นักท่องเที่ยว
เกี่ยวกับมาตรการหลักเกณฑ์และเงื่อนไข
ในการระงับความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อทรัพยากรทางทะเล
โดยพบว่าบางแห่งผู้ประกอบการ
ได้รื้อถอนร่มและเตียงผ้าใบออกทั้งหมดแล้วค่ะ
คงเหลือเฉพาะร้านอาหารและร้านค้าเท่านั้น